ติดตามกันต่อกับเรื่องของวัดพระธรรมกาย
ก่อนจะไปวิเคราะห์กับคุณสุภาพที่จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
จนถึงเวลานี้ดูนาฬิกาแล้วเลยสิบโมงมาแล้ว
เพื่อขอเข้าไปตรวจค้นภายในวัดเพิ่มเติม
ความคืบหน้าหลังจากนี้เป็นอย่างไรติดตามกับคุณพลอยสจิบริธิสิน
รายงานเพิ่มเติมจากวัดพระธรรมกายครับ
ได้เข้าไปเจรจาภายในวัดพระธรรมกายนะคะ
ซึ่งหลายฝ่ายค่ะก็ยังคงเฝ้ารอผลการเจรจา
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติรวมถึงเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ นายสมเกียรติธงศรีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
พระเทพรัตนสุธีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตในฐานะเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
ที่ได้เดินทางมาร่วมเจรจากันภายในห้องประชุมของศูนย์ประชาสัมพันธ์
ภายในวัดพระธรรมกายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ขณะนี้นะคะเวลาก็ผ่านไปกว่าสองชั่วโมงแล้วก็ยังคงไม่ได้ข้อสรุปถึงการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
โดยทุกฝ่ายนะคะก็ได้อยู่ระหว่างรอผลการเจรจา
โดยการเจรจาของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะคะก็ถือเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ให้เวลากับทางวัดกลับ
ไปเจรจากับคณะศิษยานุศิษย์รวมถึงพระสงฆ์ก่อนที่เจ้าหน้าที่นะคะจะมีการประชุมร่วมกัน
เพื่อยกระดับการปฏิบัติภารกิจจากเบาไปหาหนักต่อไป
การตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งนะคะว่า
ขณะนี้ค่ะชุดการทำงานเองก็อยู่ระหว่าง
การรอ รอฟังผลการเจรจาเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่า
การเจรจาจะออกมาในรูปแบบใดซึ่งหากการเจรจาไม่เป็นผลนั้น
ก็จะกำหนดแนวทางในการปฏิบัติและการขอเข้าค้นวัดพระธรรมกายต่อไปค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยังต้องสงสัยนะคะ
ก็ยังจะต้องเข้าไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงเพื่อหาตัวพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาตามหมายจับให้ได้ค่ะ
ส่วนพื้นที่ที่มีองค์พระ ทองคำรูปเหมือนหลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ
ที่มีกระแสข่าวว่าคาดว่าเป็นที่หลบซ่อนตัวของพระธรรมชโยนั้น
เจ้าหน้าที่นั้นได้เคยเข้าไปตรวจสอบแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ค้นอย่างละเอียดค่ะ
ส่วนกรณีที่พระภิกษุสงฆ์ภายในวัดพระธรรมกายนะคะมีอาหารไม่เพียงพอค่ะ
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้มีความเป็นห่วงนะคะ
ไว้จัดภัตตาหารเพื่อถวายพระสงฆ์ที่อยู่ในพื้นที่วัดด้วย
ขณะที่การบินโดรนเพื่อสำรวจประเมินกลุ่มศิษยานุศิษย์
ขณะนี้ค่ะก็ได้รับข้อมูลว่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
อยู่ที่ระหว่าง สองพันห้าร้อย คน เป็นพระสงฆ์ หนึ่งพัน รูปนะคะ
โดยได้มีการทยอยเดินทางเข้ามาสมทบเพิ่มเติมค่ะ
เรียกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นค่ะ
ที่มีการข่าวว่าคอยให้การสนับสนุนมวลชน
ทั้งการนำรถสุขาเข้าไปในพื้นที่
และการนำเต็นต์มากางบริเวณโดยรอบ
เพื่อนำตัวไปสักถามข้อเท็จจริงนะคะ
โดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในวันนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
หรือว่าจะต้องมีการนำผลการเจรจามาประชุม
เพื่อประเมินสถานการณ์ในการยกระดับการปฏิบัติตามมาตรา สี่สิบสี่ ต่อไปค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ